เราไปดูความเคลื่อนไหวของประเด็นเศรษฐกิจต่อไปกันเลยนะครับ
ซึ่งในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า
ลมหายใจของผู้ประกอบการธุรกิจทีวีดิจิตอลเองนั้น
ณขณะนี้เองเนี่ยก็ต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ
เพราะว่าปัจจัยที่ถาโถมมีทั้งปัจจัยภายในปัจจัยภายนอก
ดังนั้นแต่ละฝ่ายเองก็คงจะต้องมีการปรับตัวเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ ในสนามแข่งทีวีดิจิตอลผู้บริหาร พี พี ที วี ประเมินว่าทางรอดของผู้ประกอบการขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่น สภาพเศรษฐกิจ พรบกสทช ฉบับใหม่ และกรรมการกสทช ชุดใหม่ ไปพร้อมกับปัจจัย
ที่ต้องแบกรับภาระต้นทุน ดอกเบี้ย การแข่งขันในอุตสาหกรรม
และเม็ดเงินโฆษณา ซึ่งการเพิ่มทุนเป็นอีกหนึ่งทางเลือก
แต่อาจไม่มากเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
การเข้าไปซื้อหุ้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นมากนักนะครับ
แต่อีกสามช่องที่เหลือ ตอนนี้ ซื้อหมดแล้ว

ทั้งค่าโครงข่าย และค่าทำคอนเทนต์เนี่ย น้อยลง
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นช่อง ช่องข่าว
ในปีหน้าคงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นเยอะแบบนี้หรอกนะฮะ
กลุ่มทุนจากธุรกิจขนาดใหญ่ที่เข้ามาซื้อหุ้นในทีวีดิจิตอลแล้วถึง แปด ช่อง

เจ้าของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม
และเครือโรงพยาบาลกรุงเทพ
แต่หากคอสชเปิดทางให้คืนใบอนุญาต
ก็ประเมินว่าจะมีการคืนช่องเกิดขึ้นแน่นอน
โดยเฉพาะรายที่ถือครองอยู่หลายช่อง
ตรงข้ามกับอดีตผู้บริหารไทยทีวี
มั่นใจว่าทุกช่องจะกัดฟันสู้จนวินาทีสุดท้าย
พี่ไม่เชื่อว่า เจ้าของคนไหน
จะไปคืนสัญญาเหมือนพี่

เวฟเลยเวฟไปสักห้าปี

เพราะว่าตอนนี้เราไม่ไหวกันแล้วเรากำลังจะตายนะ
ประธานกิติมศักดิ์สมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยระบุว่า

งบโฆษณาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท
ประมาณร้อยละหกสิบเลือกลงสื่อโทรทัศน์
ลองลงมาเป็นสิ่งพิมพ์ วิทยุ กลางแจ้ง
สะท้อนให้เห็นว่าโฆษณาสื่อโทรทัศน์

ซึ่งต้องวางกลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจน
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการปรับปรุงเรื่องของคอนเทนต์

เพื่อจะจับกลุ่มที่ชัดเจนมากขึ้น
การวางกลยุทธ์ในการที่จะจับเข้าหาคนกลุ่มพวกนี้เนี่ย
ที่มันหลากหลายต่างกันไปความต้องการที่ไม่เหมือนกันเนี่ย
มันทำให้ตอนนี้เนี่ยเรื่องของสื่อเองเนี่ยเป็นสิ่งที่คนจะต้องวางกลยุทธ์ให้ชัดเจน
ระยะทางของสนามแข่งทีวีดิจิตอลยังคงอีกยาวไกล
การออกเริ่มต้นพร้อมกันเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา
จนถึงเวลานี้ไม่มีใครที่ไม่บาดเจ็บ
เพียงแต่บาดแผลของแต่ละช่องต่างกันขึ้นอยู่กับอุปสรรค
แต่ทุกช่องก็พร้อมกัดฟันสู้เพื่อให้ถึงเส้นชัย
เพราะความสำเร็จของทีวีดิจิตอลไม่ได้วัดจากการประมูลที่สิ้นสุดลง กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน